คุณป้าวัยหกสิบหกปีแกก็นั่งถอนหญ้าอยู่ในนาข้าว
เพราะเอิ้นเจอลุงไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะ
แต่ลุงแกก็มาที่นาเหมือนกันวัยห้าสิบเอ็ดปี

แล้วก็เออวันช่วยเก็บสายบัวให้ป้าหน่อยได้ไหม
ลุงแกก็ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีคือมันดูแล้วมันก็ดูเป็นการมีน้ำอกน้ำใจให้กันอะ
แต่ยังไงไม่รู้มันกลายเป็นเหตุข่มขืนเฉยเลยค่ะ
ลุงคนนี้เก็บสายบัวให้ป้าเสร็จก็เดินจะขึ้นรถเพื่อไป
งมหาหอยต่อปรากฏว่าไปไม่ถึงรถอะค่ะ
นึกครึ้มอกครึ้มใจเกิดอารมณ์ทางเพศยังไงไม่รู้กลับมาข่มขืนป้าแกกลางนาเฉยเลยนะคะ
คนก่อเหตุค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะถูกตำรวจสพเมืองศรีสะเกดจับตัวได้ที่บ้านพักเมื่อคืนนี้
ในตำบลพายุที่อำเภอพายุนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแล้ว
โมงเช้าค่ะ คุณป้าวัยหกสิบหกปีแกนั่งถอนหญ้าอยู่ในนาข้าวท้ายหมู่บ้านในอำเภอเมืองนี่แหละ
เจอผู้ชายไม่รู้จักกัน ข่มขืนแล้วก็หนีไปก็เลยมาแจ้งความ
หลังรับแจ้งความตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ตามหาตัวคนร้ายเลยนะคะ
พอเจอตัวก็รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ตอนที่ไปจับยอมรับสารภาพหมดเปลือกเลยลองฟังหน่อยค่ะว่าทำไปทำไม
ผมก็ลงไปเอาบัวมาให้เขาก่อน ครับ บัว กอบัวไอ้สายบัวอะไรเงี้ยเหรอ เขาขอหรือหรือยังไง ครับ เขาบอกให้เก็บมาให้หน่อย
เขาจะไปปลูกผมก็เอาบัวขึ้นมาขึ้นมาให้แล้ว

ว่าจะเดินไปหารถ นึกไง

เดินกลับไปหา เราเข้าไป บีบคอใช่ไหม เออค้ำคอไว้ แก ก็ไม่ได้บีบมาแค่ค้ำเฉย
ครับผม อืมอืมอืมเอ่อทำไปแล้วแล้วเรารู้สึกยังไง เสียใจ อืม เสียใจครับ มาคิดได้ภายหลังเสียใจ
ผมจะไม่ทำแล้วผมจะแล้วผมจะไม่เฉียดเข้าใกล้
เพราะว่าที่ตรงนั้นผมไม่เคยไปเลยสักครั้งในชีวิต
แล้ววันนี้ไปทำอะไรไปทำไมไป

ที่แรกก็ไม่รู้จะแก้ครับ

ลุงแกบอกที่ตรงนั้นยังไม่เคยไปเลย

วานให้เก็บสายบัวให้แกหน่อยก็เลยช่วยเก็บให้
จะเดินกลับไปขึ้นรถไปงมหาหอยที่อื่นอยู่แล้วเชียว

เกิดอารมณ์ขึ้นมาก็เลยเดินกลับมาแล้วก็ก่อเหตุข่มขืนคุณป้าแกค่ะ

ซึ่งตอนแรกวันนี้ตำรวจจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
แต่ชาวบ้านในระแวกนั้นเขาอยู่ในอาการโกรธแค้น
ก็เลยกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม
ยกเลิกการทำแผนไปแต่ให้ไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็จำลองเหตุการณ์ในจุดอื่นแทนค่ะ ครับ
ส่วนพรุ่งนี้ก็จะส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
อืม ถ้ามีสติอย่างเดียวนะอืม